พาไปนครพนมที่นั่นเขาจัดงานยิ่งใหญ่จริงนะครับกับการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์งานนี้
สาธุชนมากันเพียบ คุณดูสิครับโอ้โหแล้วสูงใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้โหคนเยอะด้วย เยอะครับน้องใบตองคุณชิสาค่ะที่นี่ฮะ
บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ไป ยิ่งใหญ่จริงนะคนไทยมากันเยอะชาวสปปลาวเขาบอกว่าก็มาเยอะเหมือนกัน
ค่ะนี่ถ้ารวมนะเอาจริงคนที่มาเยี่ยมมาเยือนในช่วงนี้
เป็นแสงนะเขาว่าอย่างนั้นเลยนะแล้วเขาบอกว่ามีการนามัศกาล
พระธาตุพนมพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่มีอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี

จะต้องมีการประกอบพิธีกรรมตามประเพณีความเชื่อ
นั่นก็คือการอัญเชิญองค์พระอุปคุฎมาปกปักรักษา
แล้วงานนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกเลยว่าจัดงานแบบยาว

กำหนดกันนะฮะก็คือเริ่มจัดงานจริง
จริงก็คือเมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า มกราคม แล้วจัดยาวไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้ โอ้โหเน ค่ะ ค่ะ
งานใหญ่แบบนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในนครพนมเขาก็มากันหมดเนาะ
นามัศกาลพระธาตุพนมถือว่าเป็นงานบุญประเพณีใหญ่ของชาวอีสานเขา
จัดขึ้นในเดือนสามของทุกปีและสืบทอดยาวนานกว่าสี่สิบปีแล้ว
งานนี้ส่งผลดีเรื่องของการท่องเที่ยวรับผลดีไปแบบเต็มเพราะช่วยสร้างเศรษฐกิจ
เขาบอกว่าเงินหมุนเวียนสะพัดปีนี้คาดว่านะ น่าจะเป็นหลายร้อยล้านบาท
อะไรจะขนาดนั้นเขาว่ากันว่าองค์พระธาตุพนมเนี่ยที่เป็นทรงฐานสี่เหลี่ยม
จะมีความสูงจากพื้นจนถึงยอดฉัด ห้าสิบเจ็ด เมตรเลยนะ
แต่ให้ดูบรรยากาศนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมเล่าไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าฐานกว้างของพระธาตุพนมเนี่ยด้านละประมาณสักสิบสองเมตร
ฉัดเป็นทองคำน้ำหนักกว่าสิบกิโลกรัม
ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า
มีโอกาสลองไปกันดูว่ากันว่าไปขอเรื่องหน้าที่การงานก็ดี
ไปขอเรื่องสุขภาพก็แข็งแรงปลอดภัย
หรือจะไปขอเรื่องโชคลาภ ก็ได้
ก็เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากการไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นครพนมมาแล้ว
อ่านข่าวอยู่ที่นี่โด่งดังจริง
แล้วมีคนเชื่อว่าจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ไปที่นครพนมมาแล้ว

ไปทั้งพระธาตุพนมไปทั้งตรงลานพญาศรีสัตนคราช
ไปมาหมดทุกที่แล้วได้ไหม
เห็นไหมมันแล้วแต่คน
แต่ว่าเราไปแล้วเราได้อะไรได้ความสุขความสบาย
ใจดิฉันยังมีรูปถ่ายตรงประตูพระธาตุพนมอันใหญ่

ความสุขภาพสวยคุณได้กลับมาแน่นอน
แต่สิ่งที่ว่าจะได้โชคลาภเนี่ยมันแล้วแต่คนนะ
มันบอกไม่ได้จริงนะคะแต่ไปที่ไหนก็ขอให้มีความสุขแล้วกัน
ยังมีเวลาใช่ไหมไปต่อได้จนถึงวันที่หกกุมภา